คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุกรณีที่นักท่องเที่ยวเกาหลี
ฉลามกัดเป็นรายที่๒
หลังจากฝ่าฝืนป้ายประกาศห้ามลงเล่นน้ำ
ในพื้นที่ของหัวหินจังหวัดประจวบคลีขันนะครับ
ตรงชุมชนเขาเต่า นะฮะจริงแล้วตรงนี้ ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีคนเคยถูกฉลามกัดไปแล้วใช่ไหมเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
แล้วก็ทางหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ทางท้องถิ่นเขามีการป้องกัน
เอาป้ายมาปักแล้วนะครับยืนชมบนฝั่งได้

แต่ว่าอย่าลงไปเล่นน้ำนะครับเพราะรอเรื่องของการตรวจสอบอย่างเข้มงวดซะก่อนนะครับ
ว่านักท่องเที่ยวชาวเกาหลีที่ถูกฉลามกัด
ไม่ได้เข้ารักษาการขออภัย
ไม่ได้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล

แล้วก็ไม่ประสงค์ที่จะเปิดเผยข้อมูล
เพียงว่าพักอยู่ในคอนโดมิเนียมในชุมชนเขาเต่า
แล้วก็เป็นการฝ่าฝืนป้ายห้ามลงเล่นน้ำทะเล

ที่เขาทำการปักเตือนไว้แล้วก็มีการกั้นเขตไว้นะครับ
อกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีชาวบ้านตกปลาฉลามหัวบาด
น้ำหนัก สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมได้
บริเวณหน้าวัดถ้ำเขาเต่า

นำไปขายในราคาตัวละ สองพัน บาท

เพราะว่าปลาฉลามหัวบาดยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์คุ้มครอง
แต่บริเวณนั้นถือว่าเป็นเขตอภัยธานนะครับ

ใช่ตอนนี้ให้เทศบาลปักป้ายห้ามทำการประมงบริเวณนั้นต่อไปด้วย
จากป้ายห้ามลงเล่นน้ำเนี่ยนะครับ